มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของเพื่อนซีในวงการบันเทิง
เราก็จะเห็นหลายคู่เขาคอยซัพพอร์ตกันนะคะ
แต่มันก็จะมีอยู่คนนึงเอ้ยไม่ใช่

แต่ว่าความขิงก็คือชอบแบบว่าแข่งกันอะไรอย่างนี้
กันแบบโอ้โหแข่งกันขิงกันแรงมากจริงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีคู่ไหนกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่คู่ซีดีเจต้นหอมแล้วก็ดีเจดาด้ากับดีเจอ๋องค่ะ

เรื่องมันเริ่มจากที่ต้นหอมออกมาประกาศกลางงานอีเวนท์ที่ที่ฉันไป

ค่ะ บอกว่าฉันขอคืนสังเวียน เอาไมค์ฉันคืนมา
เพราะว่าฉันจะเป็นพิธีกรอีเวนต์เบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
หลังจากที่ปล่อยให้เพื่อนรักดีเจดาด้าดีเจอ๋องเนี่ย
ลดราคาค่าตัวปาดหน้าต้นหอมมาเป็นปีค่ะ
หลังจากนั้นชีต้นหอมก็ไม่หยุดค่ะ
โพสต์รัวนะคะว่าเนี่ยฉันมีลูกค้าติดต่อมาเจ็ดงานนี่ไงหน้าจอ
แถมยังบอกเพื่อนรักดาด้าบอกว่าโอ้ยแกพาลูกไปพาลูกผัวไปเที่ยวต่างจังหวัดสักเดือนนึงเถอะ
ดาด้าก็ไม่ยอมค่ะก็โพสต์รูปตัวเองเหมือนกันค่ะ

ถ้าจ้างดาด้ามาแพ็คคู่กับดีเจอ๋อง

หนึ่งคน อันนี้จ้างสองเลยนะได้สองเลยนะ

ร้อนใจจนอ๋องต้องออกมาเคลียร์
เคลียร์ชัดคุณผู้ชมฟังเสียงหน่อยค่ะ
หอมแบ่งฝั่งอ๋องกับด้าทะเลาะกันใช่ไหม
บอกไม่ใช่คือมันเป็นเรื่องแบบแซวกันโจ๊ก

อย่าขิงเพราะอะไรเดี๋ยวพังกันทั้งหมด

เขาเป็นคนกลางไง

อ๋อมอ๋อมอ๋อมอ๋อมมีอ๋อมมีสองหัวหรือเปล่าเนี่ย
ตายแล้วหัวดาด้ากับหัวแบบต้นหอมหรือเปล่า
เออน่ารักทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะขยับมาที่คู่ที่สองกันบ้างนะคะ
หนุ่มหน้าเทลนด์แจ็คแฟนฉันกับนิกกี้นัชัดค่ะ

เพื่อนขิงจากรายการบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มทางไทยรัฐทีวีของเรา

อย่างที่รู้ค่ะคู่นี้เขาสนิทกันมานานมากเลยนะ

ยิ่งวนเวียนเจอกันบ่อยดีกรีความขิงกันของสองคนนี้
มันยิ่งมีมากขึ้นนั่นเองคุณผู้ชม
โดยเฉพาะขิงกันเรื่องความสวยนะ

แจ๊คแล้วก็นิกกี้ชวนกันแต่งหญิงออกรายการ

แล้วก็โพสต์รูปหวานแข่งกันหรือจะเป็นการขิงกันเรื่องตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาของเล่น
อะใครมีเยอะกว่าอีกคนก็จะแย่งอันนี้ออกแนวไม่ขิงนะแต่เป็นแนวขโมย
แล้วแต่ละตัวเขาน่าแพงนะเลยพี่แจ๊ค อันนี้แพงมากนะ
หรือจะเป็นวีรกรรมการขิงแรงเรื่องแย่งกันจีบจีบใครอะ
ใบเฟิร์นลูกสาวลุงรงไง แล้วตอนนั้นเนี่ยดูท่าว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยมาแรงแซงโค้งนะแต่ไปไปมากลับโดนเพื่อนรักแจ็คแฟนฉันมาขั้นกลางความรักครั้งนี้
ก่อนสุดท้ายที่ลุงรงนั้นจะประกาศฟาดเปรี้ยงไม่เอาไม่เอาทั้งคู่

พูดแบบภาษาลงนะขออนุญาตนะคุณผู้ชมมึงทั้งคู่เลยกูไม่
ใช่ลูกเขยไม่ไหว ลูกเขยไม่ไหวไม่ไหวแต่จริงๆลุงลงก็เอ็นดูทั้งคู่นะคะ เอาปิดท้ายกันที่คู่หล่อขอขิงแบบขำๆค่ะ
อย่างสองพระเอกดังเข้มหัสวีแล้วก็ยูโรยศวรรษแจ็คอันนี้หล่อของคู่จริงคู่นี้เขาสนิทกันตั้งแต่เข้าวงการแล้วก็มีผู้จัดการคนเดียวกันด้วยค่ะ

ก็เลยทำให้ทั้งเข้มทั้งยูโรเนี่ยซีย่ำปึ๊กเลยนะขนาดวันงานบวชของยูโรใช่ไหม

เข้มหัสวีนี่แหละไปถึงที่
แล้วก็ไปช่วยงานสามวันติดไปเป็นเด็กวัดด้วยคุณผู้ชม
และด้วยความที่ทั้งคู่เป็นคนอารมณ์ดี

ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ความฟิต
ออกกำลังกายโชว์กล้ามกันออกมาก็มี
วิ่งแข่งกันก็มีหรือจะเป็นที่ล่าสุดค่ะ
ยูโรเขาเล่นละครกับนางเอกดังน้องมุกดาพี่แจ๊คนะ
ซึ่งมุกดาเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์กับเข้มมาก่อน
งานนี้ยูโรก็ออกปากขิงเข้มเลยบอกว่าเข้มรอดูนะเพื่อนนะ
รอดูละครเรื่องใหม่ไฟน้ำค้างค่ะยูโรคู่กับมุกดา
เออแต่ว่าเห็นทั้งสามคู่ซีที่เราเล่ามาทั้งหมดคุณผู้ชมเขาขิงกัน
แต่เอาจริงทุกคนเขาเป็นเพื่อนซีแล้วก็รักกันมาก

ช็อตเลยนะคะแต่ว่าจริงก็ขำแหละสีสัน
ก็อย่า มัว แต่ขิงกัน เรา ไม่เคยโกรธกันเลย